กลับสบัตรข่าว

มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคน
ชิชะในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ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

อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่วันนี้เนี่ยขึ้นเทรนด์ทวิตติดแฮชแท็กเลยก็คือผ้าอนามัยไม่เสียภาษี
เรื่องนี้มันดูแล้วแบบย้อนแย้งกับสถานการณ์ในปัจจุบันมากเลย
คือมันมายังไงใช่ไหมคุณชนะโควิดก็เครียดอยู่แล้วแล้วผ้าอนามัยของใช้จำเป็นทำไมจะต้องเสียภาษีอะ
เกิดคำถามขึ้นมากมายเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คู่กัดสะบัดข่าวขอกัดให้มันสะบัดกันนิดหนึ่งมันยังไงตกลง
ไปดูกันค่ะ อ่าเนี่ยคุณผู้ชมดูเอาเลยนะคะผ้าอนามัยไม่มีภาษีขึ้นเทรนด์ทวิตติดแฮชแท็กเลย
อันดับหนึ่งอันดับสองนี่แหละแล้วทีนี้บอกว่ายังไง
เขาบอกว่าผ้าอนามัยนี่นะจัดเป็นเครื่องสำอางจะต้องเสียภาษีแบบภาษีสินค้าฟุ่มเฟือยเหรอ?

ทุกเดือนแล้วค่าใช้จ่ายเดือนเดือนหนึ่งก็สองสามร้อยนะพูดถึงนะ
บอกว่าให้ผ้าอนามัยเป็นเครื่องสำอาง
ส่วนใหญ่คือมองว่าการที่ผ้าอนามัยถูกกำหนดให้เป็นเครื่องสำอางเนี่ย
แปลว่ายังไงต้องเสียภาษีเพิ่มสิ
เพราะเครื่องสำอางก็จัดเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยต้องเสียภาษี
นะคะทั้งที่เอ้ามันฟุ่มเฟือยยังไงฉันต้องใช้อะ
นะคะเรื่องนี้เลยเข้าอกเข้าใจ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็เลยเดือดเนื้อร้อนใจ

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะในโซเชียลเนี่ยมีคลิปของหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ
เธอมาโพสต์ถึงความสงสัยเรื่องนี้

ผ้าอนามัยแบบสอดมาลองแต่งหน้า

คือถ้าจะบอกว่าผ้าอนามัยที่พูดถึงนี่คือผ้าอนามัยแบบสอดนะ
ไม่ใช่ผ้าอนามัยแบบทั่วไปแบบมีปีกอะไรที่หลายคนรู้จักและใช้กันอยู่
แต่ที่พูดถึงนี่คือผ้าอนามัยแบบสอด

เอามาแต่งหน้าเหมือนกับว่าเป็นเครื่องสำอางเลยค่ะ

ดูเซียมาทาตาปัดแก้ม
ทางภาครัฐก็มีออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับ
ทางแพทย์หญิงสุพัทราบุญเสริมผู้ทรงคุณวุฒิ
ด้านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ด้านสาธารณสุขและรักษาการรองเล
ขาธิการคณะกรรมการการอาหารและยา
เปิดเผยว่าตามกฎกระทรวงกำหนดให้ผ้านามัยชนิดสอด
จัดเป็นเครื่องสำอางโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น
ชี้แจงว่า ผ้าอนามัยทุกแบบเนี่ยถูกจัดให้เป็นเครื่องสำอาง
ตามพรบเครื่องสำอางมาโดยตลอดนะ
ซึ่งเป็นไปตามคำนิยามของเครื่องสำอางที่มุ่งให้ใช้
ทาถูนวดโรยพ่นหยอดใส่อบหรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งของร่างกายเพื่อความสะอาด

ใช่ข้อกฎหมายก็ต้องอธิบายกันนิดนึงอะนะคะ
เพราะว่าเครื่องสำอางก็คือเป็นของที่ใช้ภายนอกนั่นแหละ
อีกนิดคือพรบเครื่องสำอาง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเคยมีผลบังคับใช้
ก็กำหนดนิยามเอาไว้ว่าผ้าอนามัยที่ใช้เป็นภายนอกเนี่ยเป็นเครื่องสำอาง
เพราะใช้เฉพาะภายนอกร่างกาย
แต่ผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ยคือเรื่องของเรื่อง
มันยังไม่เข้าข่ายเป็นเครื่องสำอาง
คืองงไงว่าเอ๊ะถ้าผ้าอนามัยแบบสอดเป็นเครื่องสำอาง
แปลว่าใช้ภายนอกอ้าวแล้วเครื่องสำอางแบบสอดที่มันต้องใช้ภายในล่ะ

ทีนี้ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมที่ต้องมาปรับเปลี่ยนว่า
ผ้าอนามัยแบบสอดจัดเป็นเครื่องสำอาง
เพราะว่าเป็นเรื่องราวของการจัดมาตรฐานความปลอดภัยนะคะ
มันต้องใช้ในร่างกายเอาแล้วมันต้องสะอาด
เพราะฉะนั้นถ้าถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของเครื่องสำอาง
การดูแลควบคุมมาตรฐานการผลิตจะดีมากขึ้น
เรื่องการปนเปื้อนหรือคำเตือนต่างด้วย
นั่นคือสิ่งที่ออยเขาบอกมานะครับ
ส่วนเรื่องของภาษีที่เป็นดราม่า

กันหน่อยนะครับทางด้านนางสาวไตรสุรี
ไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กยืนยันว่าผ้าอนามัยเป็นสินค้าควบคุม
ไม่ขึ้นภาษีอันนี้เน้นย้ำถึงตรงนี้ไว้ก่อนนะ
ค่ะแล้วก็ชี้แจงทุกดราม่าเลย

แต่จริงมันก็คือเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปกติที่เราจ่าย

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าทำความเข้าใจกัน
ว่าจัดอยู่ในหมวดหมู่เครื่องสำอางแต่ไม่ได้เสียภาษีฟุ่มเฟื่อย
ก็เป็นเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่บางทีเราก็งงเหมือนกันว่ามายังไง
อาจจะมีความเข้าใจที่คาดเคลื่อนกันไป
ใช่ค่ะแต่เอาเป็นว่าอย่างนี้สาวสบายใจได้
ใครจะเลือกใช้ผ้าอนามัยแบบไหนแบบไหนเนี่ย
ก็เลือกตามที่สะดวกเพราะมันมีหลายแบบจริง
คุณชนะดิฉันเล่าให้ฟังยังไงแบบเป็นแบบใส่ปกติจะมีปีกไม่มีปีก
จะแบบบางแบบหนาอันนี้ก็เลือกไปตามสถานการณ์
มีแบบสอด อีกแบบหนึ่งคุณรู้ไหม แบบกรวย ใช่ค่ะกรวยเหมือนกรวยกรองน้ำอะ เออเนี่ย ครับ แบบไหน แบบกรวย โอ้โห
นวัตกรรมของคุณผู้หญิงเขาขนาดนั้นแต่ว่าก็เลือกใช้ตามความสะดวกแล้วกัน
อันนี้เล่าให้คุณฟังเป็นความรู้เผื่อว่าวันหนึ่งคุณต้องไปซื้อให้แฟนหรือภรรยา
คุณจะได้เลือกเป็นคุณทำไมจะต้องตกใจอะไรขนาดนั้น เราต้องถามให้ละเอียดใช่ไหม
แบบมีปีกแบบกรวยหรือแบบสอด หรือมันจะมีแบบไหนอีก ใช่ค่ะ
ดิฉันก็ยังนึกไม่ออกถึงนวัตกรรมในอนาคต เออเอานี่แหละเป็นเรื่องราวที่มาแชร์กันในวันนี้นะคะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าคู่กัดสะบัดข่าวช่วงหน้านะคะยังมีเรื่องให้ติดตามกันอยู่
เรื่องที่ว่านี้นะคะมันคืออะไรมันคือเรื่องราวระทึกค่ะคุณผู้ชม
ระทึกแบบไหนคุณผู้ชมดูภาพนี้เป็นน้ำจิ้มไปก่อน
และช่วงหน้ากลับมาตามต่อแบบชัดใน คู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับกลับมาพบกับนชาติในช่วงสบัดมุกกระตุกต่อมฮายามบ่ายๆแบบนี้นะครับ
เพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้ครับ
โควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้ออกนอกบ้าน อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ

จะทำอย่างไรไปชมคลิปกันครับ

โอ้ยลืมใส่หน้ากากอนามัยนะพอเข้าใจได้
แต่นชาติยอมรับตรงนี้เลยครับไม่เคยเห็นใครใช้รองเท้าใส่แทน
เริ่มมาต่อแถว แล้วคนเขาก็มอง

อย่าแปลกใจเลยครับที่ใครเขาก็มองเขาคงอยากถามว่าเหม็นไหม
งานนี้รองเท้าป้องกันได้ไหมไม่รู้นะครับแต่มีกลิ่นนะมีแน่

ไปดูอีกคลิปว่าปลูกมันยังไงให้ได้หัว
สำหรับใครที่กำลังเครียดๆอยู่หรือเศร้าๆอยู่นะครับ
ผมแนะนำนะครับเนี่ยปลูกมันสำปะหลังนะครับ
โอ้โหปลูกแล้วได้เงินล้านหรือครับ

ไปฟังต่อว่าวิธีการเป็นยังไง

เพราะมันกลับพอได้หัวอยู่นะครับ

โอเคนชาติได้หัวแล้ว
ปลูกมันได้หัวมันนะถูกแล้ว
แต่หัวในภาษาอีสานที่พ่อหนุ่มเขาอยากบอกคือ
หัวเราะดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอสวัสดีครับ

ดิฉันได้หัวหัวใหญ่มาก

กุมขมับเลยคุณทำไมเครียดนชาติเขาอุตส่าห์เอาเรื่องขำมาให้

น่าจะต้องอย่างนั้นแล้วล่ะ คุณไม่ขำอะ

หัวเนี่ยภาษาอีสานหมายถึงหัวเราะสนุกสนานขำแบบนั้นนะคุณผู้ชม

นชาติบอกเราไปหาหมอแล้วกัน
ครับจริงนะช่วงนี้อะไรมันก็เครียดไปหมดนะ
แต่เครียดต้องหาวิธีการบำบัดตัวเองให้ดีนะครับ
บางคนเครียดเครียดมากอย่างเช่นคนคนนี้เขาเครียดถึงขั้น
ปีนขึ้นไปบนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ที่สูงกว่าสามสิบเมตร
ไปอยู่ตรงยอดเลยครับต้องให้ลูกชายมาเกลี้ยกล่อมฮะ
โอ้โหเห็นภาพแบบนี้แล้วเห็นใจนะ
เนี่ยลูกชายครับต้องมาตะโกนบอกพ่อพ่ออย่าโดดนะ
เพราะว่าอะไรเจ้าหน้าที่เขาไปตามลูกชายมาให้ช่วยเกลี้ยกล่อมคุณพ่อ
คุณพ่อนี่อยู่บนยอดเสาส่งไฟฟ้า

ใช่ครับก็คือนายอนุพงศ์โพหนองบัวอายุสี่สิบห้าปี
เขาว่ากันว่าอยู่ในอาการที่มึนเมาด้วยนะ
ขึ้นไปบนยอดเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ในซอยไร่ขิง ยี่สิบหก อำเภอสามพราน
จังหวัดนครปฐมนายอนุพงศ์เนี่ยปีนขึ้นไปอยู่ที่บริเวณปลายเสาเลยนะครับ
บนยอดนู่นนะฮะสูงประมาณสัก
สิบเมตร โอ้ยจะลงไหมคะเนี่ย
นี่ครับโอ้ยแล้วคุณดูดิภาพนี้มันหวาดเสียวไหมล่ะ
อุ้ยนิดเดียวอะ โอ้ยจะหล่นไม่หล่นแหละครับ
นี่ค่ะทางตำรวจสภสามพรานพร้อมกับกู้ชีพเทศบาลเมืองไร่ขิง
มาพร้อมกับมูลนิธิร่วมกระตันยูเลยนะเข้ามาพร้อมกันแล้วก็ประสานรถกระเช้า
มาแล้วก็นำเบาะลมมาด้วยเบาะลมใหญ่เนี่ยนะคะจากเทศบาลตะบนอ้อมใหญ่
ปูรอไว้เลยนะฮะเตรียมพร้อมเอาไว้อย่างดี อ้าวเนี่ยฮะ
โอ้โหแล้วนี่ดูดูบางจังหวะนี้ปีนไปแบบบนยอดสุดเลยอะ
แล้วไปทำท่ารถแจ็คอยู่บนยอดเสาได้ยังไงคุณลุง
โอ้โหเนี่ยคือคุณชุนชิสาจะบอกว่าแบบโรสแจ็คก็คือในไททานิก

บนยอดสูงสุดแบบนั้นน่ะ เออเนี่ยไปยืนรับลมแบบนั้นมันหวาดเสียว
หวาดเสียวจริงเดี๋ยวจะค่อยเห็นภาพไปเรื่อย
คือรถกระเช้าเนี่ยเขาก็ยืดไปยืดสุดเลย
อย่างที่บอกสามชั่วโมงผ่านไปฮะสามารถเกลี้ยกล่อมนะครับ
ให้นายอนุพงศ์เนี่ยนะฮะยอมลงมาจนได้

ช่วงเวลาที่นั่งอยู่บนนั้นเจ้าหน้าที่ก็พูดคุยนะก็คือให้เย็นลงว่า
เอ้าว่าไงเป็นอะไรถึงเครียดแล้วทำงานมีอาชีพอะไร
ไงคะนายอนุพงศ์บอกว่ามีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
แล้วเขาก็บอกว่าเก็บเงินจากลูกค้าไม่ได้อีกต่างหาก
หนี้สินเพียบเลยแล้วสองเดือนก่อนภรรยามาแยกทางอีก
แล้วเขาบอกว่าที่ตัดสินใจขึ้นไปเพราะเครียดไม่ได้ฉีดวัคซีน
นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายบอกเครียดจัดต้องขึ้นไป
สุดท้ายลงมาแบบนี้เจอลูกชายที่เกลี้ยกล่อมอยู่ข้างล่าง
บอกพ่อพ่อลงมาเถอะสุดท้ายเนี่ยครับเจอกันโผล่กอดกันทันทีเลยครับคุณชิสาครับ
นี่แหละนะคุณผู้ชมนะเข้าใจค่ะว่ามีปัญหาความเครียด
แต่คุณพี่เขาบอกอย่างหนึ่งพอเครียดแล้วเขาก็ไปกินเหล้าไง
พอกินเหล้ามันก็อาจจะขาดสติยับยั้งนะคะคุณผู้ชม
ก็เลยก่อเหตุแบบนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้ลงมาได้แล้ว
ครอบครัวก็พร้อมที่จะให้กำลังใจแล้วก็สู้ต่อไป
ยังมีอีกหลายคนเครียดไม่ต่างจากเรานะคุณผู้ชม
ถ้าเครียดมากก็ดูเราไม่รู้จะเครียดกว่าเดิมหรือจะขำ
หวังว่าจะไม่เครียดกว่าเดิมจะมอบความสุขให้กับคุณผู้ชม
ความสุขอย่างหนึ่งที่จะมอบให้คือข่าวข่าวนี้เป็นข่าวของบุคคลผู้เสียสละ
ถูกต้องแล้วคุณชนะเป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงใจดีนะคะ
อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยเสียสละบ้านของตัวเองเนี่ย
ให้กลายเป็นที่กักตัวที่พักรักษาของกลุ่มผู้ที่ติดเชื้อโควิด
เนี่ยน่าชื่นชมจริงค่ะแล้วบ้านดูสิตกแต่งมาธรรมชาติดีมากเลย ครับ
บ้านของนางทัศวรรณค่ะหรือว่าผู้ใหญ่นุษย์นะคะ
อยู่ที่หมู่บ้านสิบสองหมู่สิบสองตำบลสารจิตจังหวัดสุโขทัย
ก็เปิดบ้านให้เป็นสถานที่กักตัวผู้ที่เดินทางมาจากกลุ่มเสี่ยง
จังหวัดสิบสามจังหวัดสีแดงเข้มคุณชนะ
ครับซึ่งทางฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่จิตอาสาก็กำลังนะทำความสะอาดกันเลย
นี่คุณจะได้เห็นนะกำลังฉีดปัดกวาดเช็ดถูกันเลย
นี่แหละฮะทำความสะอาดบ้านตรงนี้แล้วก็ใต้ถุนด้วย
เพื่ออะไรให้ได้มีที่พักให้ได้มากที่สุดสำหรับผู้ที่จะต้องมากักตัวนะครับ
ใช่แล้วค่ะผู้ใหญ่นุษย์บอกนะคะว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาก็ประชุมร่วมกับผู้นำชุมชนล่ะ
ว่าจะหาสถานที่สำหรับกักตัวให้ผู้ที่เดินทางมาจาก สิบสาม จังหวัด
คือประชุมกันแล้วเนี่ยนะคะก็ถูกชาวบ้านคัดค้าน
คือหมายความว่าหาสถานที่ได้แล้วแต่ชาวบ้านไม่เห็นด้วย

ถูกนะก็เข้าใจแหละทุกฝ่ายนะแต่ตัวผู้ใหญ่บ้านท่านนี้เองก็บอกว่าเอางี้ละกัน
เอาบ้านฉันเลยเสนอบ้านตัวเองเลยบอกว่าให้มาอยู่สามารถรองรับคนได้ยี่สิบถึงสามสิบคน
โดยมองว่าผู้ที่มาไม่ใช่ผู้ติดเชื้ออาจจะแค่เสี่ยงเท่านั้นเอง
ก็เลยบอกว่าให้มาอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่จะไปอยู่บ้านอีกหลังนึง
ครับคือผู้ใหญ่นุษย์ยังบอกอีกนะครับว่าชาวบ้านเหล่านี้ค่อนข้างลำบากนะ
ไม่มีงานทำไม่มีเงินแม้จะซื้อข้าวกินพวกเขาเนี่ยนะฮะ
เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นป้าเป็นน้าเป็นอาก็คือคนในตำบลเดียวกัน
มันต้องช่วยเหลือกันสิ ต้องร่วมกันต่อสู้กับสงครามเชื้อโรค ค่ะ
เราถึงจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้โอ้โหน่าชื่นชมมากเลยนะครับ
นี่แหละค่ะทุกภาคส่วนก็มาช่วยกันนะเรียกว่าทำหน้าที่ของเรานะคะ
หน้าที่ของประชาชนคือดูแลตัวเองให้แข็งแรงอย่าไปเสี่ยงติดเชื้อ
อย่าไปทำกิจกรรมอะไรที่เขาห้ามอย่างเช่นรวมกลุ่มกันอย่างนี้
หรือบางคนประมาทไม่ใส่หน้ากากแบบนี้ติดเชื้อได้ง่ายนะ
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของการช่วยเหลือกันบ้างดีกว่า

โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุนี้ที่จะให้ดูก่อนก็บอกว่าเราระทึกจริง
เรื่องของเรื่องมีคนจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย

พี่พนักงานส่งอาหารทุกค่ายสี

สีเขียวบ้างก็มีสีเหลืองแดงก็มา
ช่วยกันครับบางคนถอดเสื้อ
ถอดเสื้อทิ้งไว้บนบกแล้วก็โดดลงไปในน้ำ

ทุกคนโดดลงไปช่วยกันคนละไม้คนละมือ
นำร่างของหนุ่มคนนี้ขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ
คลิปนี้ก็เลยมีการถูกโพสต์ในกลุ่มแกรปสันทนาการนะคะ
ไม่ได้ระบุสาเหตุว่าทำไมหนุ่มคนนี้ถึงคิดสั้น

หรือไปตรวจโควิดด้วยนะคะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่กระโดดลงไปเนี่ย
เขามีเชื้อหรือเปล่าไง ส่วนคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมก็มาจากจังหวัดนครนายกค่ะ
ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะพลเมืองดีเขาบันทึกภาพนี้ค่ะ
มีห้าตัวค่ะครับเนี่ยโอ้โหเดินหลงมายังไง
อยู่ใกล้กับเกาะกลางเนี่ยนะคะ

กับกับกับกับกับกับกับกับ

จะไปไหนล่ะคุณชนะไม่กลับเหรอ กลับกลับกลับกลับกลับกลับกลับกลับกลับ

ตอนนี้หลงทางอยู่ไงคุณชนะ
นี่แหละครับเหตุมันเกิดแถวบริเวณสามแยก
โค้งบัวแก้วในเขตเทศบาลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

ค่ะน่ารักดีน่ารักดีเป็ดยังหลงทางได้เลยเหมือนกันนะ
ภาษาอะไรกับคุณชนะหลงบ่อยมาก

หลงหัวปักหัวปั๊ม อุ้ยหลง

คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของศึกช้างชนช้าง

คุณเคยดูช้างชนช้างไหม?
ดิฉันเคยดูทั้งเป็นการแสดงช้างจริง

มันจาพนมคนละเรื่อง

มันต้มยำกุ้งช้างอยู่ไหน

ช้างชนช้างจริงให้ได้ดูแบบตัวจริงเสียงจริงเลยครับ

นี่คือเพลงอะไรไหม ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป เพราะว่าดูรถด้านหลังต้อง คือ โอ้ตอนนี้เนี่ย
ถอยไหมล่ะ เออใครจะกล้าเดินหน้าไม่เกี่ยวถอยอย่างเดียวเลยจ้า ถอยค่ะ โอ้ช้างกับช้างส
เชือกใหญ่ๆอะโอ้โหปะทะกันขนาดเนี้ย อ้าวถ้าเป็นคนนะแล้วเอาสมมติเป็นคุณก็ได้คุณชิสาคุณจะอยู่เดินเดินเข้าไปบอกอย่าอย่าตีกันเลยอย่าตีกันเลย ดิฉันยังไม่เป็นนางฟ้าค่ะ
เจอแบบนี้ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป

สุดท้ายตะเลิศเข้าป่าไปครับ

คู่นี้เขาโกรธกัน

เราก็ไม่รู้เราเดาดูผมก็ไม่แน่ใจ
เหมือนกันว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไร
ค่ะแต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นพื้นที่ที่ป่าเชือกช้างเขาอาศัยอยู่
แล้วก็เป็นเส้นทางที่เราสัญจรผ่านใช่ไหมคะ
อย่างที่บอกแหละว่าถ้าใครสัญจรผ่านเส้นทางที่มันมีสัตว์อาศัยแบบนี้ต้องระวังด้วย
เคยเห็นแต่ช้างคู่กันเนี่ยอยู่แถวข้างขวด
คุณคุณเห็นบ่อยใช่ไหมคะ
ใช่เคยเห็นมันอยู่ข้างขวด
แต่ไม่เคยเห็นมาเป็นคู่กันอยู่บนถนน
เออนี่แหละได้เห็นของจริงสักทีจากขวดมาสู่ถนน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและขับรถด้วยความระมัดระวัง
เอาไปดูเรื่องของงานบ้านงานเรือน

บอกว่ายุคนี้สมัยนี้งานบ้านมันไม่ใช่แค่เฉพาะคุณภรรเมียอย่างเดียวแล้ว
สามีทำบางคนสามีทำดีกว่าภรรยาอีกนะ

ฮะ ตัวเอง เหนื่อยไหม ฮะ

ดี

ใครที่กำลังเข้าใจผิดอยู่ว่าหน้าที่งานบ้านงานเรือนนะครับ เป็นหน้าที่ของผู้หญิงมันไม่ใช่นะครับ
ในเมื่อเราอยู่ด้วยกันแล้วนะครับผมตกลงปวงใจใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
เราก็ต้องรู้จักช่วยกันแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันนะครับผมจำไว้นะครับว่างานบ้านงานเรือนไม่ใช่เป็นหน้าที่ของผู้หญิงฝ่ายเดียวนะครับเราก็ต้องช่วยกันทั้งผู้ชายผู้หญิงนี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตคู่ที่ดีจำไว้ครับ

นี่ใช่ไหมที่ทำให้พี่เขาตอบได้ดีขนาดนี้
ถ้าตอบไม่ดีที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะอาจจะมาปรากฏที่ศีรษะก็ได้ ใช่ไหมคุณชนะ
โอ้โหไอ้เราก็นึกว่ามาจากใจ ที่ไหนได้
โถกลัวเมียเหรอ
กลัวเมียกลัวเมียนี่นะ

ไปรอเขาทำไม โอ้ยแหม ออกจากกลุ่มเราไปเลย
เก่งจังเก่งจังพวกคุณ
แต่ให้เห็นนะว่าย้ายมาอยู่กลุ่มกลัวเมียน่ะเออ
ตั้งกลุ่มใหม่ทำไมรู้ไหม

จะได้ไปอยู่ด้วยกลุ่มคนรักเมีย
เออเอาได้

บ่นไปเรื่อยแต่เอาจริงผมเชื่อว่ารักแหละแต่บ่นนะยังไงก็ต้องบ่นให้ดี
บ่นไม่ดีผิดหูขึ้นมาแล้วก็แป๊ะแป๊ะแป๊ะอย่างนี้
มามันชีดเหลว มันก็เส้นเขาบ้าน ชีดนี้ดิ จะได้กวาดได้ มันก็ใช่กูแล้ววันวันหนึ่ง

เออก็ช่วยกันก็ฉีดตรงนั้นฉีดตรงนี้คือคุณผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังเนี่ย
เขาหวังดีก็อยากจะช่วยเออมันจะได้แบบว่าสะอาดสะอาดคุณผู้ชายก็กวาดไปสิ

กวาดไปสิเออแต่ก็กวาดอย่างเดียวไม่พอ
ปากก็พูดไปด้วยฉี่ตรงนั้นฉี่ตรงนี้ก็บกบกบก
ให้มันรู้ไปว่าบางทีทำงานเนี่ยนะคะให้เลือกใช้อวัยวะอย่างใดอย่างหนึ่ง
ก็คือใช้มือก็มือปากก็อย่าไปต้องใช้
ก็หุบปากไว้ถ้าใช้พร้อมกันมันก็จะเป็นแบบนั้นไง
เข้าใจไหม คุณใช้บ่อยไหมใช้มือกับปากพร้อมกันไหม
ก็เคยบ้าง แต่ก็ไม่มีปัญหางี้นะ เหรอตอนไหนอะ
เฮ้ยไม่ได้คุณถ้าคุณจะใช้งานใช้งานอะไรต่างคุณต้องเลือกทำ
จะได้มีสมาธิถ้าเขียนหนังสือเนี่ยก็ต้องใช้มือเขียน ใช่
เออล้างจานก็ล้างไปสิ
แต่ถ้าหากว่าคุณอยากกล่อมภรรยาหรือแฟนร้องเพลงเขาก็ใช้ปาก เออ
แต่ก็ใช้พร้อมกัน มีปัญหาไหม ไม่มีนะ
แล้วแต่บ้านแล้วค่อยคุยกันบางทีบ่นบ้างอะไรบ้างก็เป็นธรรมชาตินะคะ
คุณผู้ชมสีสันไปที่จังหวัดกระบีคุณชิสาเขาบอกว่าฮือฮา
ไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในปลาแล้วพอเอาออกมาเขาบอกว่ามันมีมูลค่ามากเลยครับ
โอโย กลมดิ๊ก โอ้ แบบนี้ตกอกตกใจคุณชิสา อะไรอะคะ
มันคืออะไร ไปถามเจ้าของเขาก็คือนางสาวใบเฟิร์นอ้นบุตรอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นเจ้าของบ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ สอง ตำบลคลองประสงค์อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
นำหินมานะเขาว่าเป็นหินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรืออาจจะเป็นมุกก็ได้
ยังไงซะยังไม่ฟันทงมันคืออะไรแต่ไอ้ก้อนกลมเนี่ยมีอยู่สามก้อน
ผู้สื่อข่าวดูอืมก็เลยถามได้แต่ใดมา เธอบอกว่าได้หินดังกล่าวมาจากท้องปลาช่อนทะเล เธอว่าไง
ที่ซื้อมาจากกระชังปลาเมื่อวันอังคารที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาคุณชิสา
เธอบอกเฮ้ยแปลกมากเลยมันไม่เคยมีอะไรแบบนี้แล้วก็ติดใจสงสัยว่าไอ้หินแบบนี้หรือมุกก้อนนี้มันเข้าไปอยู่ในปลาได้ยังไงนะฮะ
ก็เลยเก็บเอาไว้ก่อนในใจก็คิดแล้วน่าจะเป็นมุกมีราคาเหมือนมุกเมโลที่เขาเจอในหอยหรือเปล่า
ต่อมาครับนางสาวใบเฟิร์นก็ถ่ายภาพผมเรียกว่าเจ้าสามก้อนนี้แล้วกัน
สามก้อนเนี่ยโพสต์ลงในโซเชียลสอบถามคนในเน็ตไงว่ามันคืออะไร
บรรดากูรูมาเพียบเลยมาพร้อมกับข้อมูลด้วย
บอกว่าสามก้อนดังกล่าวเนี่ยนะครับน่าจะเป็นมุกจากหอยมุก
คือหอยมุกเนี่ยนะฮะเมื่อมันแก่ใกล้จะตาย
มันจะนำมุกของตัวเองไปฝากไว้กับหอยมุกตัวอื่น
หรือจะคายมุกออกมาให้ปลาตัวใหญ่กลืนเข้าไป

แต่ผมไม่แน่ใจเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าต้องถามผู้เชี่ยวชาญจริง
จริงทีนี้กลุ่มผู้ที่นิยมหรือว่าผู้ที่สะสมมุกแบบนี้นะคะ
เขาจะเรียกว่ามุกฝากซื้อขายกันค่อนข้างแพงอันนี้เป็นชื่อเรียกเขา
เขาบอกว่ามันหายากไงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
คุณใบเฟิร์นก็เลยเดี๋ยวจะนำหินหรือมุกทั้งสามก้อนไปให้ผู้เชี่ยวชาญดูอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวตรวจสอบว่าตกลงมันคืออะไรนะคะ
หรือว่าบางท่านบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นพวกเหมือนนิ้วหรือว่าเหมือนพวกที่แบบอาหาร

เดี๋ยวรอดูแล้วกันเรื่องนี้น่าจะมีความคืบหน้านะคะ

ถูกต้องแล้วแต่ว่าดันไปเจอลูกค้า
มาตีเนียนกินฟรีไม่ยอมจ่ายตังค์แล้วชิ่งหนีไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมภาพวงจรปิดนะ
เห็นเลยค่ะว่ามีผู้ชายอายุสักสามสิบสี่สิบปีเนี่ย
เสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นมาเข้ามาในร้านมาสั่งอาหาร
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวจานหนึ่งแถมกับน้ำอัดลมด้วย

สั่งข้าวผัดใส่หมูอีกสองกล่องด้วย

ทางร้านเขากำลังทำอาหารวุ่น
ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปเฉยเลยจ้า
คือถามเจ้าของร้านนะครับร้านอาหารลุงป๋อย

เล่าให้ฟังว่าโอ้เนี่ยคนนี้เขามาเนี่ย
เมื่อช่วงประมาณบ่ายสองของวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมามาสั่งกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบขอใบกะเพราน้อยเขายังงงอยู่เลยแต่อย่างนี้สั่งเสร็จแล้วไปเดินเปิดน้ำอารมณ์ในตู้แช่มานั่งทานอยู่ที่บริเวณโต๊ะ

พอทานเสร็จก็เหมือนว่าทำทีไปสั่งอีกสองกล่องแล้วช่วงนั่นแหละ

แล้วเขาบอกว่าไงเขาไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้นะคะขึ้นไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้
ที่บริเวณแถวหน้าร้านประมาณสักสิบเมตรที่ห่างออกไป

ส่วนร้านนี้เขาเปิดขายมานานแล้วนะยี่สิบห้าปี

นะไปฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันค่ะ
ไม่มีก็บอกผมสิผมก็จะให้กิน
พี่ครับ ลุงครับ

ขอผมข้าวข้าวข้าวผมกินหน่อยได้ไหมครับ

แต่ลักษณะมันไม่ใช่คนไม่มีเงินอะ

ผมว่ามันเป็นสันดานเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้

ค่าอาหารที่กินไปก็ร้อยสามสิบเก้าเอง
เพราะฉะนั้นก็ใครที่ เรียกว่าถ้ารู้แล้วกันว่าใครเป็นคนมากินก็แจ้งตำรวจหรือแจ้งเขาหน่อยแล้วกันว่าทำแบบนี้มันเสียความรู้

อีกหนึ่งเรื่องนะครับฝากเตือนกันเอาไว้โอ้โหบางคนนะครับแหมไปเมามา ไปนั่งดื่มมา ดื่มกับเพื่อนโอ้โหแล้วยังไงรู้ไหมดื่มอยู่กรุงเทพสุดท้ายไปโผล่นู่น นครสวรรค์

คนซ้อนครับ คนซ้อนนะครับ คนขับผู้หญิงผู้ชายครับ ผู้ชายครับ

เนี่ยไปที่นครสวรรค์เฉย

เนี่ยฮะไปรถล้มอยู่แถวริมถนนสายสิบเอ็ดตากฟ้าวังทองที่บริเวณบ้านเขาบัวขาวอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์

คิดถึงที่รักปากน้ำโพ

เหตุเกิดนะฮะพบกับรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีแดงทะเบียนแปดกไก่พพานสี่หกสี่แปดกรุงเทพมหานครล้มอยู่คนเจ็บคือนายมานพทัพชัยชนะอายุสี่สิบสี่ปี

เขาบอกว่าเขามากับเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนกันนี่เพื่อนซีเลย
ซี้กันยังไงก็รู้จักกันมาตั้งแปด แปดชั่วโมง แปดปี เฮ้ย อย่างนี้ก็เรียกเพื่อนซี้เหรอคะ อุ้ย มากไป จริงๆ คือ เขาบอกว่า นั่งดื่มกันตั้งแต่
ที่กรุงเทพแล้วถูกใจถูกปากถูกคอ ดื่มกินกันมาแบบข้ามวันไงก็เลยประมาณว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปนครสวรรค์กันไหมมีเพื่อนอีกคนนึงรู้จักกันดีคุยกันสนุกเหมือนกันอย่างนี้เลย

นายมานพคนนี้ครับก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ตัวเองซ้อนท้ายมากับเพื่อนที่เพิ่งรู้จักกันไม่กี่ชั่วโมง ที่นั่งดื่มด้วยกัน ขับมาที่นครสวรรค์ ค่ะ อ๋อ โอ้โห

เป็นงงเป็นงงจริงคือพอมาประสบอุบัติเหตุตรงนี้

รู้ไหมสักพัก เมียโทรตาม เพราะว่าโทรศัพท์ของนายมานพมีเสียงดังขึ้นมาเอาแต่ว่าช่วงนั้นพลเมืองดีเขารับนะมีคนรับแทนพลเมืองดีเขารับนะ ปลายสายมาเป็นผู้หญิงแสดงตัวเป็นภรรยาของนายมานพ คนที่เขาเป็นพลเมืองดีเขาบอกว่าโอ้นี่นี่เขาเขาล้มอยู่ตรงนี้รถล้มอยู่ตรงนี้ โอ้โอ้าวค่ะ หทีนี้เมียโกรธใหญ่เลย
ผมก็ ไม่รู้แหละว่าเคลียร์กันยังไงแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาที่ตรงนี้แล้วเขาไม่เจอเพื่อนเพื่อนของนายมานพเนี่ยที่บอกว่ามาด้วยกันอยู่ ไหนก็ไม่รู้ เออค่ะเออ เฮ้ยเพื่อนเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้หรือว่า ยังไงมีคนช่วยไปแล้วหรือแบบไหนเออ
นายมานพนี่บอกเลยนะพี่พี่ต้องหาเพื่อนผมให้เจอผมรักเพื่อนคนนี้มาก

ดิฉันงงแล้วเนี่ย แปดแปดอ๋อแปดแปดแปด

ถูกอกถูกคอถูกใจคุยกันอยู่พักใหญ่เอาแต่อย่างนี้สรุปแล้วนะ ยังไงซะก็ต้องพานายคนนี้ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าก่อน
เพราะแกเล่นเดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้ม
กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาห้ามไงที่จะเดินทางยิ่งช่วงนี้ภาครัฐเขาขอความร่วมมือเลย

ไปกลางคืนด้วยหรือเปล่า อ้าวนั่น แล้วไปกลางคืน
ข้ามจังหวัดจากกรุงเทพคือแถวบางกะปิ
ไปนู่น นครสวรรค์ พี่ไปไกล
โอ้โหค่ะนครสวรรค์เขาหมายถึงถนนหรือตรอกซอยอะไรไหม
ไม่ใช่ในกรุงเทพแน่ ไปนครสวรรค์นู่น เป็นจังหวัด
อาจจะทำให้เราควบคุมตัวเองไม่ได้
ก็ดูเป็นอุทาหรณ์เรื่องนี้แล้วกันนะ

เคยเคยดูเรื่องบ้านผีปอบไหมคะ?
เคยปุ๊บแล้วก็วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีลงโอ่ง
นั่นแหละเรื่องนี้เป็นที่มาของข่าวที่ดิฉันจะเล่า
ตำรวจไปเจอใครอยู่ในโอ่งรู้ไหมคะ
ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออ ขึ้นมาอย่างนี้ มันก็น่าคนเลย
อะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะดูอย่างนี้ไหนล่ะปอบ
ไม่มีปอบที่ไหนหรอกค่ะมีแต่พ่อค้ายาค่ะคุณชนะ

หนุ่มเสื้อน้ำเงินนี่แหละเป็นพ่อค้ายาเสพติด
สุดท้ายตำรวจจับได้เรียกเลยว่าจนมุมคาโอ่งกันเลยทีเดียว

ส่วนหน้าตาหลังจากถูกจับได้เป็นไง

ตำรวจคอมโมโดกองปราบปรามล่ะค่ะ
พร้อมกับชุดสืบสวนสพท่าสารานครศรีธรรมราช

คือนายสักกรินพิษฉลาดหรือเอี่ยวอายุสามสิบสี่ปี
คือในเอี่ยวเนี่ยเขาใช้ขนำหลังสวนทุเรียนที่ตำบลสะแก้วอำเภอท่าสารา
เป็นแหล่งลักลอบขายยาเสพติดให้กับผู้เสพในพื้นที่

พบกับชายสองคนวิ่งหนีกันไปคนละทางเลย
คนหนึ่งเจ้าหน้าที่จับได้พร้อมของกลางยาบ้าแปดเม็ด
ขออภัยขออภัยแปดเม็ด

ยาบ้าแปดเม็ด ส่วนอีกคนชื่อนายเอียว วิ่งหนีหายเงียบไปเลย เจ้าหน้าที่ตามหาอยู่พัก ก็คนนี้แหละ
สุดท้ายมาเจออยู่เนี่ยในโอ่งนี่แหละครับ

ก็ทำให้เขาเองก็นะยอมรับนะคะว่าถูกจับนะ
แล้วนอกจากนี้ทางตำรวจเขาก็พบของกลางด้วย
ยาบ้าสี่สิบสี่เม็ดไอซ์สองถุงนะคะ
เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำไปตรวจปัสสาวะ
ก็แน่นอนล่ะค่ะว่างานนี้ต้องถูกลงโทษนะคะ

ครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับหลายคนเขามองว่าเป็น
โอ้โหเรื่องราวระดับชาติแล้วตอนนี้

คือหลังจากที่แม่น้ำหนึ่งไม่ยอมจุดทูบ

โอ้โหบุกไปเลยแล้วก็ไลฟ์สดด้วยครับ
งวดนี้มึงพูดว่ามึงหยุดหยุดมึงหยุดหยุดเพื่อ
มึงบอกว่าผู้ใหญ่ให้ห้ามจุด ผู้ใหญ่คนไหน
กูให้มึงจุด ทำไมมึงถึงจุด กูอยากให้มึงจุดมากเลย
กูบอกแล้วนะถ้างวดนี้มึงจุด มึงโดนส้นตีนกู
มึงจุดนั่งวัดดีนะ พญานาคเก้าหัวสองเสียนเนี่ย
กูจะทุบเอง ของขึ้นเนี่ยให้ขึ้น มึงดู โอ้โหดูสิ
มาพร้อมกับอารมณ์ที่มาเต็มเลย นี่แหละฮะเกลี้ยวกราดอย่างแรง ค่ะ
คนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยแหละฮะเขาพูดบรรยายเอาไว้ด้วย
เนี่ยฮะแล้วก็เห็นคนงานกำลังก่อสร้างพญานาคอยู่นะ
ด้านหน้ามีป้ายเขียนไว้ว่าหยุดก่อสร้างแต่ก็ยังมีการก่อสร้างกันอยู่แบบนี้
ปะปายนะปะปายบอกแบบนี้ละกันแล้วเขาพูดท้าทายแม่น้ำหนึ่ง
ที่ประกาศเว้นวักในการจุดทูปปู่หนึ่งงวดเพราะเห็นว่าจุดเมื่อไร
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาทุบพญานาคเก้าเซียนเลยคือฟังแล้วงง
พูดว่าอยากให้จุดแต่สักพักถ้าจุดเดี๋ยวจะทุบเดี๋ยวจะทุบ
เฮ้ยฟังแล้วงงจริงจริงโอ้โห อ่าเรื่องมันเป็นยังไงต่อ
นะฟังเสียงเขาไหม อืม อ่าไปดูต่อทีนี้ยังไงต่อคะ
ผู้ชายคนนี้เขาไม่หยุดอยู่เท่านั้นนะคะ
ไปที่รถกระบะแล้วขับไปจอดที่บ้านแม่น้ำหนึ่งเลยคุณชนะ
เดินไปที่กล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นหน้าชัดเจนเลยค่ะ
แล้วก็เปิดหมวกถอดแว่นตาพูดผ่านกล้องมองไปเลยค่ะแล้วบอกว่า

คือพูดไม่รู้เรื่องจับใจความไม่ได้ไง
กล้องวงจรปิดมันไกลอาจจะไม่ได้บันทึกเสียง
สุดท้ายนะคะเขาก็หันหลังขึ้นรถแล้วก็บีบแตรยาวอีกครั้งแล้วขับรถออกไป

เขาก็เลยรีบนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้
พร้อมยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายแก่ตัวของเธอเองนะครับ
บุกมาถึงบ้านแล้วก็สถานที่ก่อสร้างพญานาคแบบนี้ด้วยนะครับ
นี่นะเขาแคปชั่นเดี๋ยวจะหาว่าเขาเก่งแต่ปาก
เขามาหาถึงที่แล้วสรุปว่าเขามาด้วยวัตถุประสงค์อะไร
มาเพื่ออะไรและจะทำแบบไหนเรายังไม่รู้เดี๋ยวรอดูนะคะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะช่วงหน้ามาดูกันหน่อย
ไอดอลติ๊กต๊อกเขาว่าอย่างนั้นนี่มาแล้วมาแล้วคนนี้
เขามาพร้อมกับวิธีการแบบใหม่ที่จะทำให้คุณง่ายมากกับการใช้ชีวิต
เรื่องอะไรเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว

ว่ามันเป็นปัญหาระดับชาติอยู่เหมือนกันนะกับถุงแกงที่ถูกรัดด้วยหนังยางจนแน่น
มันต้องแน่นสิคะกันหกกันเลอะ
ปัญหาคือไม่ได้กินนะดิแกะไม่ออก

เพราะฉะนั้นไปดูหน่อยวิธีการทำยังไงดีครับ

วิธีการแกะให้ดูกันเทคนิคดูเลยอย่างแรกยางวง
คุณเห็นยางวงไหม เห็นเหลี่ยมมันไหมเวลาจะแกะนี่เราต้องจับนี่จับให้แน่นนะ
วางในที่เหมาะสมวิธีการคือเราดูนี่ดูว่าต้นทางของยางวงเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
นี่ใช่ไหมคือต้นทางของมัน เราก็จะตัด

ง่ายนิดเดียวยากอะไร ง่ายนิด
เดียว ทุกปัญหามีทางออก จบไม่ต้อง อย่าซับซ้อนชีวิต อย่าให้มันเรื่องยาก อย่าเอาเวลาไปเสียกับยางวง
ใช่อย่าเอาเวลาไปเสียกับการดูคลิปที่ไม่ได้บอกอะไรเลย
แต่ฉันได้หัวเราะนะคุณดิฉันชอบ
ความสนุกได้เสียงหัวเราะ วันจันทร์หน้าค่ะ
วันนี้ลาไปด้วยภาพของน้องหมาดูท่าจะไม่ค่อยพอใจนะ
เอาล่ะหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ